สาวเกรดกลางก้าวแล้วก็น้องแกรมเด็ดสตาร์ค่ะ

แล้วโดยล่าสุดเนี่ยค่ะสาวเกรทก็ได้พูดถึงช็อตเด็ดค่ะ
ที่น้องสาวนี่ไปออกรายการพี่มดดำช็อตนี้แหละค่ะ

คือบอกคือตอนนี้คือแกรนเขาบอกว่าเขาโสดสนิทแห้งเหี่ยวมาก
พี่มดดำก็เลยแซวบอกเดี๋ยวฉันจะหาคู่ให้เธอ
นะคะแล้วยายแกก็บอกว่าพร้อมเลยค่ะ
คือพี่มดดำเนี่ยจะแนะนำหนุ่มนักการเมืองให้ที่เขารู้จักคุณแบงค์นี่แหละ

คือจริงแล้วนั่นมันคือการแสดงค่ะ
อยากให้ดูชีวิตจริงของสาวแกรนเนี่ย
คืออยากให้ชีวิตจริงสาวแกนกล้าแก่งเหมือนในทีวีบ้างจัง
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพี่สาวอย่างสาวเกรทนะคะ
เขาพยายามพาแกรนออกไปนอกบ้านค่ะ
เพื่อทำความรู้จักกับหนุ่มคนใหม่ค่ะ

ยังชอบทวิตข้อความจิกกัดหยอกแซวเกรทอีกต่างหากนะคะ
ว่าแบบชอบแอลผู้ชาย
ที่ไหนได้ลีลาสาวแกรนก็ไม่ธรรมดาจริงนะคะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังพี่สาวเขาเมาส์ถึงน้องสาวกันหน่อยค่ะ
มาเที่ยวปามฉันในทวิตเตอร์ว่าเฮ้ยเบื่อจังเลยแบบ

เป็นเองค่ะโสดแบบสุด
แล้วออกทีวีออกรายการนี่ก็เรื่องจริง
ไม่จริงเลยไม่ใช่ตัวตนตัวตนคือแบบ
คือเห็นแล้วเห็นคลิปที่พูดกับพี่มดดำ

ตัวจริงมันเก่งให้ได้อย่างนั้นบ้างเถอะ

คือไม่อย่างเดียวเลยโอ้โหออกทีวีเก่งจริง
มีคนเข้ามาบ้างแหละแต่ว่าเขาก็ไม่เปิดใจหรอก นะคะ พี่สาวแซวน้อง สาว พี่เกรซแซวน้องแกลง อืม ค่ะ โอ ค่ะ อื ม ดีแล้วอยู่บ้านรักษาเนื้อรักษาตัวรอ เจอคนที่ใช่เท่านั้น เอ อเออคิด้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันตอนนี้อาจ จะแบบมีความสุขกับ